ในอาเซียนก็มักจะมีการทำประมงรุกหน้าน้ำกันอยู่บ่อยครั้ง
ล่าสุดทัพเรือภาคที่หนึ่งก็สามารถที่จะจับกลุ่มเรือประมงเวียดนาม
ขณะที่รอบทำประมงในหน้าน้ำไทยได้สี่ลำพร้อมกับลูกเรือสามสิบคน
โดยในช่วง หก เดือนที่ผ่านมาจับไปได้แล้วเกือบ ยี่สิบ ลำนะครับ
เบื้องต้นนั้นอาจจะถูกหลอกขายสัมปทานปลอมทำประมงในน่านน้ำไทย
โดยเรือประมงสัญชาติเวียดนามจำนวน สี่ ลำก็เป็นเรืออวนลาก สาม

พร้อมกับไต้กงลูกเรือรวม สามสิบ คนก็ถูกจับกลุ่มดำเนินคดี
ในความผิดฐานทำการประมงลุกล้ำน่านน้ำไทย
ในเขตเศรษฐกิจจำเพาะหนีเข้าราชอาณาจักรไทย
โดยไม่ได้รับอนุญาตและผิดพรบสิทธิ์ทำการประมง
โดยรองผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่ หนึ่ง เปิดเผย
ว่าหลังได้รับแจ้งจากเรือประมงไทยว่าพบเรือเวียดนาม

จึงสั่งการให้เรือหลวงคีรีรัฐทำการลาดตระเวน
ปิดล้อมจับกลุ่มเรือและลูกเรือไว้ได้
จากการสืบสวนก็ทราบนะครับว่ามีกลุ่มในทุนประเทศเพื่อนบ้าน
อ้างสิทธิ์หลอกขายสัมปทานในน่านน้ำไทย
ทำให้เรือประมงเวียดนามหลงเชื่อซื้อสัมปทานเข้ามาทำประมง

โดยไทยไม่มีการขายสัมปทานทางประมงให้กับต่างชาติ
หากสืบทราบแน่ชัดก็จะจับกลุ่มดำเนินคดีโดยไม่มีข้อยกเว้น

ก็สามารถจับกลุ่มเรือประมงเวียดนามไปแล้ว เจ็ด ครั้ง
รวม สิบเก้า ลำ และควบคุมตัวลูกเรือไว้จำนวน หนึ่งร้อยหกสิบแปด คนครับ